เหมือนเอเจออ้ำจะต้องไม่พกเงินไง

แต่อย่างที่บอกว่าอย่าไปใช้ว่าเอปั้นอ้ำ

นางเริ่มไปแบบว่าเอก็เรียนเมื่อก่อนพี่เอไปเรียนเด็กเรียนวิศวะ

หลังจากเอทำภาพระยำตำบอนนะฮะ

เอาความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แบบนี้ไม่ใช่นำคอนเทนต์เท็จ

ไงเธอ พี่เอดื่มน้ำสะอาด พี่เอดื่มน้ำสะอาด
ดื่มน้ำบ่อที่เด็กว่ายน้ำบนหน้าบ้านพี่เอ
ค่ะแม่บอกอย่างนี้ น้ำที่เด็กๆไหว้กันอยู่

นี่พี่อ้ำบอกใช้แอปอะไรบอกทุกคนซิผ่านมากี่แอป

รถเมย์เพิ่งเจอพี่เอผ่านมาพรุ่งนี้ก็จะเจอ
บอกว่าอะไร ทำอะไรทำอะไร หล่อนเราให้นางอย่างนี้ เราทำพี่เอเซลฟี่กันหน่อยสิ
แล้วเธอจะจำหน้าเธอไม่ได้ถ้าอยู่ในกล้องเอ
พี่เอพี่เอดูรถเมย์อยู่ป่ะไม่รู้ถ่ายรูปกับรถเมย์แล้วลองลงดูสิ

แล้วเดี๋ยวจะส่งเข้ามาให้ที่รายการพรุ่งนี้นะพี่เอเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบอก

มาไปกระโดดบนภูเขาไงเหยียบเหยียบไงเหยียบ

เฟือกออกแล้วเขาเอาเฟือกออกแล้ว
คนถือเทียนจำได้ไหมแองจี้จะใส่อะ

ฉลองที่เขาเอาได้เอาเฝือกออกแล้วเป็นยังไงบ้าง
หุ่นใหม่ของเขาแล้วก็ชุดออกกำลังกายของเขา เดี๋ยวลองดู แล้วให้เขาปรับนะ เมย์พรุ่งนี้เมย์ลองถ่ายกับนางสิ ยังไง ยังไงหน้าเอะเมย์แกก็จำตัวเองไม่ได้หน้าแกอาจจะเหลือนิดเดียว แล้วพี่เอเขาไปกองละครเขาทำอะไรบ้างถ้าเขา ไปทุกวัน
ไม่ทำละครแล้ว แต่พี่เอสวยทุกวัน เวลาไปเมืองนอกเมืองนานางก็ต้องมีช่างกล้องกับเออ

แล้วใส่กางเกงใส่เสื้อยาวอีกไหม

นางกินไปเมย์นางกินเก่ง

ดีงามอล่างฉ่างมากคือแบบว่าเยอะจนหนู อล่างฉ่างมากพี่เอหนูจะ ใช้คำว่าอล่าง

กินข้าวไม่เห็นจะได้เลยทำไมอะเออ
ก็ทำอาหารใต้แกงไตปลาเพชร

กองพี่เอแบบว่าเลี้ยงดูปูเสือดี

พริกแกงถ้าสมมุติอาหารใต้ถ้าพี่เอทำอาหารค่ายใต้ขาย

ทุกวันนี้ธุรกิจของพี่เอก็มากมาย
ร้านอาหารของพี่เอไม่รู้กี่ร้านต่อกี่ร้านก็ไปอุดหนุนนางได้
เขาแฮปปี้เขาแฮปปี้ชอบทำอาหารคนนี้